จากเรื่องเกี่ยวกับวัดฉลองใช่ไหมเอามาดูอันนี้เกี่ยวกับพระ
แล้วก็เกี่ยวกับการที่ต้องจ้องดูให้ดีด้วย
คือข่าวนี้ค่ะเป็นข่าวที่มีรูปพระไม่มีหัว
เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะก่อนจะดูพระไม่มีหัว

ประทัดสองหางเป๊ะเลยคุณผู้ชม

ตายแล้วตายแล้ว
แต่แล้วดิฉันจะเล่าเรื่องไหนก่อนดีละเนี่ย

เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่งานทำบุญ

ทีนี้ตอนลงมาดูภาพถ่าย
เอ้ยหลวงพ่อหัวขาด

เนี่ยมันเป็นมุมที่มันได้จริงอะดอมพี่ก๊อฟ
แล้วพอภาพนี้ถูกโพสต์ไปในโซเชียลใช่ไหม
คอมเมนต์ไปในแนวทางเดียวกันหมดเลย
ตกใจอะนี่ดูหลายรอบมากเลยนะ

มันไม่ใช่ภาพนิ่งด้วยนะเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วย ใช่ใช่

โอ้โหต้องก้มแบบคอคอลงไปเยอะมากนะพี่
ถ่ายก็ถ่ายมุมเงยขึ้นไปแล้วมันท่านอยู่บนบันไดไง
คนนี้แหละคือพี่มนตรีคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน
แต่ความจริงคือหลวงพ่อท่านก้มหัว
แล้วทุกคนมองไม่เห็นศีรษะหลวงพ่อ
แล้วผมก็กำลังถ่ายวีดีโอพอดีแต่มุมข้างอันนี้
เฟรมซ้ายมือเป็นมุมข้าง

ใช่ค่ะแล้วก็มุมข้างจริงคือท่านก็ยังมีหัวอยู่ปกตินั่นแหละ

อันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะคุณผู้ชมโล่งใจกันไป
บางคนบอกว่าเอ๊ะพอภาพถ่ายออกมาแบบนี้

ทีนี้พอเราได้คำตอบแล้วอีกอันหนึ่ง

ที่ที่ฉันบอกว่าเป๊ะนี่คืออะไร
นี่พอเจิมป้ายบริษัทเสร็จปั๊บจุดประทัด
เอาเลิกเอาชัยเป็นจุดประทัดคู่สองหางด้วยไง

แล้วที่อึ้งเพราะอะไรล่ะ
เลขประทัดสองหางมันออกมาเหมือนกันเด๊ะ

นึกออกไหมตอนจุดอะเอ้าทำไมมันมาพอดีแบบเออ
ตาแตก ถ้าเกิดเป็นแบบนั้น
ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นบางคนบอกว่าเอาเต็มที่เลยเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยค่ะ